อะเรื่องนี้ก็ฝากเตือนเหมือนกัน
โอ้โห เวลากลางคืนเขาก็นอนนะเนาะ
แต่บ้านนี้นอนไม่ได้จริง
เสียงกรี๊ดลั่นบ้านเลยน้องใบตอง

ทิศครีม
โอ้โห

ลั่นบ้านเลยครับ แตกตื่นสิครับงูบุกบ้านครับ เออ
ขนลุกอะ น่ากลัวจริง
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เนี่ยนะฮะเกิดขึ้นในช่วงห้าทุ่มกว่า
ที่บริเวณซอยเฉลิมพระเกียรติสามสิบสามถนนพัทยาสายสาม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาได้รับแจ้งเหตุก็รีบมาทำการเคลียร์พื้นที่
ค่ะ ล้วงอะไร งัด เพื่อ ล้วง ดึง ง้าง แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่าง
เพื่อเอางูออกมา จริงเลยครับ
บอกเลยนะไอ้งูที่อยู่ข้างในเนี่ยบางคนมองเห็นแบบแว๊บ
นึกว่าเป็นงูมีพิษแต่เอาจริงมีพิษหรือไม่มีพิษก็น่ากลัวหมด
จริง แล้วงูที่นี่ที่พบเจอเป็นงูทางมะพร้าว อะรู้แล้วนะ ค่ะ
งูทางมะพร้าวไม่มีพิษพี่คนนี้เขามีความชำนาญ
เขาเลยรู้วิธีการที่จะจัดการยังไงค่อยเคลียร์เปิดทางเปิดทาง
แล้วก็ด้อมมองด้อมมองดูดูหาจังหวะที่จะเอามันออกมา
เอาออกมาเลย นี่ครับค่อยเขี่ยค่อยดึงออกมา มาแล้ว
ปรากฏว่าเอางูออกมาได้บางคนบอกงูทางมะพร้าวทุกคงจะไม่เท่าไหร่
ทำไมอะ เป็นยังไง พอดึงออกมาเท่านั้นแหละครับ งูมันร้องเลยเฮ้ย
ผมผมไม่เล็กนะครับ สองเมตรห้าครับ โอ้โหไม่ธรรมดา เฮ้ย โอ้
สองจุดห้า เมตร ยาวนะไม่เล็กนะครับ อย่างนี้ครับหูยาวมาก โอ้เฮ้ย
คือจังหวะที่ดึงออกมาหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของบ้าน
ตกใจครับแล้วให้ดูกันแบบนี้นะคุณผู้ชม
เด็กน้องหนูยิ่งวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้
ไม่ใช่ว่าบ้านน้องหนูงูเข้าแล้วให้แม่แม่ผมดูรายการคุณชนะน้องใบตอ
แล้วก็คุณชิสามาเห็นเขาจับงูมือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปหยิบมาให้ดู
ไม่ ได้ ไม่ ได้นะคะก็เรียกเจ้าหน้าที่ที่เขามีความชำนาญดีกว่าเนาะ ถูกต้อง